คือเกาหลีเนี่ยเขาต้องนำ คือเขาต้องเป็นผู้นำ
คุณร้องได้คุณเต้นเก่งคุณแรปเก่ง

คือเกาหลีเนี่ยเขาต้องนำ

ทุกคนต้องการความรักจากแฟนๆ
เขาก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะแบบ
ให้เขาได้มายืนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ

ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครมันคือเรื่องจริงค่ะ

คือสิ่งที่เขาทำได้แต่เราจะทำไม่ได้

เธอทำความสะอาดสิ เธอล้างจานสิ

ต้องอยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่าต้องทำความรู้จักกัน

ทำไมมิ้นถึงย้ำถึงว่าทุกคนต้องอดทน
คุณร้องได้คุณเต้นเก่งคุณแรปเก่ง

คุณต้องอดทน คุณต้องปรับทัศนคติ
ถ้าเราไม่พัฒนาอย่างที่บอกไม่อดทนไม่พัฒนา

หรือว่าบางทีอย่างเพื่อนหนูเนี่ย
เขาอยู่ค่ายดี เจอเพื่อนไม่ดี เพื่อนแกล้ง
แล้วเขาแบบคือหุ่นแบบที่เกาหลีชอบสูงขาวสวยเต้นเก่ง perfect มากหนูแบบ โอ้เสียดายแต่คือเขาไม่ไหวจริงๆ
แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ ค่ายนะคะที่เอาคนไทยไป
แต่ว่าเหมือนแบบเราโดนหลายอย่างเงี้ย
เขาก็เลยแบบน้องๆที่ถอยหลายคนมากค่ะ
แต่ว่าที่บ้านเนี่ยก็เปิดโรงเรียนสอนเต้นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้ว
แล้วก็ไปประกวดตอนนั้นเนี่ยประมาณนี้ค่ะสิบหก สิบเจ็ดประมาณช่วงนี้ค่ะ
น่าจะชอบเราเต้นเขาก็เลยเหมือนดึงเราไปทำเลยค่ะ

จะเราจะเอาฉันไหมถ้าไม่เอาฉันจะกลับบ้านแล้วนะ

ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องภาษาที่ต้องปรับตัวแบบเยอะมาก
กินข้าวกันเอ๊ะไปเพื่อนก็จะชวนแบบ
เออเออเออไปไปเราไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรก็
เออไปไปจะไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝึกมาประมาณสองปีค่ะ
เหมือนโรงเรียนประจำแล้วแต่ว่าโหดกว่าโรงเรียนประจำ
เช้าสิบโมง warm warm ครึ่งชั่วโมง
แล้วก็แยกซ้อมเดี่ยว สิบเอ็ดโมงมารวมกัน

เขาจะ test ทุก สาม เดือนเลย
เขาจะดูเราก่อนว่าเราไหวไหมอยู่ได้ไหม
คุณพัฒนาหรือเปล่า คุณย่ำอยู่กับที่หรือเปล่า
ถ้าคุณพัฒนาแล้วเขาเห็นว่าเราเนี่ยพัฒนาไปต่อได้โอเค คนนี้
ฉันโอเคเขาก็จะให้อยู่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าไม่เขาก็ตัดออกเลย มาตรฐานของเกาหลีเนี่ยไม่ว่าคุณจะเดบิวต์แล้วหรือว่าไม่เดบิวต์

เผลอๆเดบิวต์แล้วเนี่ยบางทีซ้อมหนักกว่า
ตอนที่เป็นเด็ก trainee เราเดบิวต์ไปแล้วเนี่ย
เรามีงานตื่นตั้งแต่แบบโอ้โห
ตีสี่ตีห้าไปแต่งหน้าไปงานเสร็จปุ๊บ
เสร็จแล้วต้องกลับมาซ้อมเต้นอีกนะคะ

เพราะว่าถ้าวันต่อไปมีงานเนี่ยก็ต้องซ้อมของวันต่อไป
คือทุกคนเนี่ยจะไม่ได้แบบโอ้เดบิวต์แล้วก็ทำงานเสร็จก็เข้าบ้านนอนอะไรเงี้ยไม่มีค่ะ
เขาเลยไม่พลาดกันเยอะเพราะว่าซ้อมตั้งแต่เช้าอะ
คือรายการเพลงเนี่ยอยู่ทั้งวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่ม
เสาร์อาทิตย์ก็ซ้อมไม่มีวันหยุดเลย
มันไม่ใช่แบบเหมือนที่เราดูศิลปินทุกคนที่แบบ

มันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่ข้างหน้าที่เขาเห็น
มันมีข้างหลังอีกลึกๆที่มันมีอีกหลายๆอย่างที่ทุกคนไม่ได้ไปสัมผัส
มือถืออะไม่มีใช้เพราะว่าเขาไม่ให้ใช้
เพราะว่ามันจะไม่มีสมาธิค่ะ ง่ายๆเลย
คนเกาหลีอะค่ะคือจะต้องตั้งใจถ้าคุณจะเต้นคุณก็ต้องตั้งใจเรียน
ตั้งใจอะไรคือต้อง concentrate กับการซ้อมอย่างเดียว
โห ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ คือหมายถึงว่าคือทุกวันจะต้องมีวงหนึ่งที่เดบิวต์
ก็คือเท่ากับมี สามร้อยหกสิบห้า วันก็ปีก็จะมี สามร้อย สามร้อย วง สามร้อยหกสิบ กว่าวงประมาณนี้เลยค่ะ
วงขึ้นไปต่อปีนะคะ ไม่มีต่ำกว่านี้ค่ะ
ก็ต่อกันข้ามวันปะใช่ไหมต่อกันข้ามวันอะ
คือเยอะมากๆ เยอะเยอะหนึ่งปีนี่บางทีก็ไม่มีเลยมั้งคะ
แต่ว่าเหมือนหนึ่งหนึ่งในร้อยค่ะหนึ่งคน
ยิ่งเราเป็นต่างชาติเราต้องสู้กับคนเกาหลีอีกเป็นร้อยร้อยชีวิตอะ
ซ้อมอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบ บางทีแบบไม่มีข้าวอะไรอย่างงี้ด้วย
ไม่ให้กินข้าวไม่นู่นไม่นี่เลยอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบให้ไปโชว์ในที่ที่แบบไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างงี้ค่ะประมาณนี้

ค่ายหนูเนี่ยเขามีศิลปินเดี่ยวที่ดังแบบเท่าพี่เบิร์ดของบ้านเราเลยค่ะ
เขาก็เลยเหมือนแบบดูแลดี

มันก็จะมีนิดนึงนะคะเพราะเหมือนเขาก็เป็นประเทศที่แบบเป็นชาตินิยม
ถ้าเราพูดไม่ได้เนี่ยเราก็คือต่างด้าวดีๆนี่เอง
คือแต่แต่ถ้าเราพูดได้เนี่ยเขาถึงจะยอมรับเรา

รายได้เนี่ย คือถ้าไม่ดังมากๆจริงๆเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีเลยนะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาน่าจะแบบ อยากได้ชื่อเสียงมากกว่านะ
เพราะว่าทุกคนก็คิดว่าถ้าชื่อเสียงมารายได้มันมีอยู่แล้ว
การแข่งขันเขาสูง และที่มีข่าวว่าแบบ
เขาเนี่ยเป็นประเทศที่เหมือนแบบฆ่าตัวตายเยอะที่สุดเลย
ไม่ว่าจะเป็นด้านเพลงด้านการเรียนด้านนู่นด้านนี่

คุณไม่ได้เรียนโรงเรียนดีๆคุณก็ไม่มีงานทำ
เขาคาดหวังมากว่าแบบ

เหมือนอย่างมีน้องๆตอนนี้หนูก็ทำซีรีส์ทำอะไรด้วยใช่ไหมคะ

แบบ อะไร
แต่ว่าแบบเขาก็มีสิทธิ์คิดของเขา
เราเป็นคนสาธารณะเพราะฉะนั้นเราต้อง

เพราะอะไรยังไงเราจัดการเขาไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม
ถึงแม้เราอยากจะจัดการเขาแค่ไหนก็ตาม
เราก็ต้อง
จริงแล้วมีเด็กไทยหลายๆคนเลยนะคะ

ริงๆ เหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆ
หลายคนก็ท้อแล้วก็ถอย
จริงๆแล้วมิ้นท์อะคิดว่าแบบทุกคนก็คือแบบ

มันจะอยู่ได้แล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองได้คือ

จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่ที่เป็นไปไม่ได้

มันแค่คุณสู้หรือเปล่า
คุณอดทนและคุณเรียนรู้มันจริงๆหรือเปล่า

ทุกคนก็สามารถไปถึงฝันได้ไม่ว่าจะเป็นอะไร 내 키가 좀 작다고 얼굴이 작게 보인다.
Go 자꾸만 난 자극하지 마, 만, 만.
ฮาเกโบจิมะเฮ้ยถึงฉันจะตัวเล็ก
แต่ก็แบบอย่ามาดูถูกฉันนะแบบอะไรอย่างงี้